เคยได้ยินไหมเรื่องผู้ป่วยโควิดที่เขาบอกว่ารอเตียงเหมือนรอตาย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งนะคะเคหะลำลูกกา
ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคุณคนติดโควิดเยอะ
แล้วมีอยู่ห้องนึงมีแม่ที่ท้องแปดเดือน
มีสามีแล้วก็มีลูกเล็กลูกชายอยู่
เขาบอกว่าแม่กับลูกชายติดโควิด๑๙
แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือมีการแชร์คลิปนี้ดูพร้อมๆกันค่ะ ครับ

ใช่ค่ะแล้วแม่ก็ท้องแปดเดือนที่แม่บอกเนี่ยนะคะ
ซึ่งอยากขอความช่วยเหลือส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลที
คนเขาก็แชร์คลิปนี้กันเยอะค่ะ

ซึ่งเอาจริงคุณอัญวุฒิพอเห็นคลิปนี้แล้ว

พยายามที่จะหาข้อมูลเพื่อที่จะติดต่อไปถึงแม่ลูกนี้
รวมถึงคนที่ดูแลแม่ลูกคู่นี้นะคะ
ทีนี้คุณอัญวุฒิก็พยายามจนติดต่อได้กับคนที่คอยให้ความช่วยเหลือ

คุณพรเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้
มีเจ้าหน้าที่มารับตัวแม่ท้องแปดเดือนไปโรงพยาบาล
พอรับไปถึงแล้วเนี่ยนะปรากฏว่าโรงพยาบาลย่านลำลูกกาเนี่ย
เขาไม่รับรักษา อ้าวทำไมอะ
ก็เนี่ยคือพอพอคุณอัญวุฒิบอกแบบนี้แล้วเอ่อ

ก็เลยจำเป็นต้องเอาแม่ท้อง

แล้วก็เป็นคำถามที่หลายคนที่ติดตามในโซเชียล

แล้วอาการของแม่ท้องเนี่ยหนักกว่าเดิมด้วยนะ
อย่างลูกชายตัวเล็กเนี่ยคุณ
ไข้สูงสี่สิบองศานี่คือสูงมากเลยนะคะ

บอกว่าที่คอนโดนี้นะยังมีคนติดเชื้อ
เป็นสิบรายเลยที่รอการรักษาอยู่
ดังนั้นอยากให้คุณผู้ชมฟังคุณอัญวุฒิ
ที่ติดต่อกับคุณพรเดี๋ยวลองฟังค่ะ
เขาบอกว่าเอามาน่ะรู้ว่าเป็นโควิดเอามาทำไม

อืม เขาพูดอย่างนี้ค่ะ
โหทำไมเขาไม่ส่งต่อล่ะ
คือที่ตึกเนี่ยค่ะจะโดนปฏิเสธหมดเลย
ไม่เคยได้การรักษาจากสาธารณสุขที่นี่

คือพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวผู้ว่า คอนโดเคหะลำลูกกาค่ะ ใช่ค่ะไม่รับคือ

พอเขามาอยู่บ้านเนี่ยเขาติดโควิดมาจากข้างในใช่ไหมคะ
ครับ พอไปตรวจเจอ
เจอวันแรกสิบห้าคนตรวจเจอวันที่สอง
ห้าสิบเจ็ดคน ใบแพทย์มีทุกคนนะคะไปตรวจเอกชน
ครับ คุณคิดดูว่าเขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับ
เพราะไม่ได้ตรวจที่ โรงพยาบาล

ฐบาล เพราะว่า

แล้วที่คุณอัญวุฒิถามโอ้โหทำไมไม่ส่งต่อล่ะ

ซึ่งทางด้านคุณพรที่เป็นคนคอยให้ความช่วยเหลือแม่ท้องคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ารู้แหละว่าวันนี้เดี๋ยวผู้ว่าเนี่ย
ผู้ว่าปฐุมเนี่ยนะจะมาเปิดโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งตัวคุณพรเองจะไปหาผู้ว่า

แล้วก็อยากให้ผู้ว่าให้ความช่วยเหลือหน่อย

ไม่ใช่แค่แม่ท้องกับลูกชายนะ
ยังมีคนในคอนโดอีกเป็นสิบเลยที่ติดโควิด
เราก็เลยพยายามสอบถามความคืบหน้า
นักข่าวของเราไปตรวจสอบมาปรากฏว่ามีรายงานมานะคะ
บอกว่าหน่วยกู้ชีพลาดสวายมารับตัวแม่ท้องแปดเดือน
แล้วก็ลูกเล็กรวมถึงสามีเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลลำลูกกาแล้ว
นี่เดี๋ยวต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเช้าเนี่ยตอนที่มารับตัวนี่เป็นภาพล่าสุดนะคุณผู้ชมตอนเช้า
ไปกันหมดเลยแล้วเขาบอกว่าเด็กเนี่ยเด็กที่อุ้มอยู่เนี่ย
ตอนแรกหมดสติเลยนะตอนไปถึง
ไข้สูงสักขนาดนั้นนะสี่สิบองศานะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้น้องจะเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
ก็กำลังนำตัวส่งโรงพยาบาลอยู่นะคะ ครับ
ส่วนผู้ป่วยในอาคารทั้งหมดก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนดูแลอาคาร
คือคนดูแลอาคารมีสองคนแล้วก็มีลูกบ้านจิตอาสา
เขาช่วยเหลือกันเองทำยังไงรู้ไหมคุณ
ส่งข้าวส่งน้ำกันเองค่ะวันหนึ่งเนี่ยเอาอาหารไปให้เอาข้าวไปให้
รอบเช้ากับเย็นรวมถึงเอาใครเป็นอะไร
ก็ให้ยาสามัญประจำบ้านตามอาการของแต่ละคน
ปวดหัวตอร้อนเอาก็กินยาไป
แล้วของบริจาคตอนนี้ที่คนบริจาคมามันก็กำลังจะหมดลงแล้วค่ะ
จุดนี้เป็นอีกจุดนะที่อยากให้ช่วยเหลือ

คือเจ้าหน้าที่ต้องนำพวกอุปกรณ์อะไรมาส่งให้นะ
เรื่องของอาหารการกินเรื่องของเครื่องมือ
ในการตรวจวัดไข้ตรวจวัดปอดอะไรเนี่ยนะฮะ
มันไม่ใช่แค่ของบริจาคอย่างเดียวแล้วมันจะเพียงพอค่ะ
จุดนี้ฝากด้วยนะคะที่คอนโดเคหะเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อยากให้เขาไปช่วยเหลือคอนโดเคหะลำลูกกาค่ะ
ครับแต่ทีนี้นะฮะเราก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
ว่าโรงพยาบาลที่ทางคุณพรซึ่งเป็นผู้ประสานงานในการช่วยเหลือ
กล่าวถึงว่าไปส่งคนท้องแปดเดือนคนนี้ไปโรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลย่านลำลูกกาเนี่ยเหตุใดถึงไม่รับคนไข้
คือถ้าเกิดว่าไม่มีเตียงก็ต้องช่วยประสาน
ส่งต่อคนไข้อันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีเคสมีกรณีแบบนี้อีกหลายกรณี

ต้องตรวจสอบให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ